สวัสดีค่ะ

ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณชิสาน้องจูด้งนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นอะไรล่ะ
เขาง่วงตกบ่ายมาทีไรอาการเป็นแบบนี้ทุกที
เออแต่เชื่อว่าไม่ใช่แค่คุณชนะหรอก
กินมาอิ่มนี่เริ่มทำงานแล้ว
หนังท้องตึง ก็เลยจะปิดละ หนังตา
โอ้ย ลุยลุยลุยมาเจอ กับคุณผู้ชมกันก่อนนะครับ เบิกหน่อย
วันนี้เห็นบอกว่าเรื่องของกิจกรรมของเราก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ครับคุณผู้ชมใครที่โทรศัพท์เก่าแล้วอยากจะเปลี่ยนทำยังไง
นี่เลยนะฮะรายการเราใจดีอีกแล้วให้ฟรีๆค่ะ
แต่ว่าถ้าใครอยากได้แอดไลน์หน่อยแอดมาเป็นเพื่อนกับเราที่ไลน์แอดไทยรัฐ
แล้วก็ตอบคำถามว่าคุณนี่ชอบอากาศแบบไหนที่สุดและเพราะอะไร
และที่สำคัญครับอย่าลืมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตามด้วยเบอร์โทรของคุณด้วยนะครับ
ใช่แล้วอ่านะใครก็ส่งเข้ามาได้ตอนนี้หลายคนก็ส่งเข้ามา
เราก็เริ่มเห็นแล้วชอบร้อนบ้างชอบอากาศหนาวบ้างชอบฝนบ้าง
ย้ำละกันวันไหนจะประกาศผลนะครับคุณจูด้ง

หน้านะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับแต่ก่อนอื่นมาเช็คเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
เหลือบออกไปดูนอกสตูดิโอวันนี้แถววิภาวดี ร้อนมาก
ผมเชื่อว่าหลายพื้นที่เริ่มที่จะมีอากาศร้อนแบบนี้แดดมันเริ่มจะเปรี้ยง
แต่อย่าเพิ่งไว้ใจเพราะเห็นว่าอุตุเขาออกมาเตือนอีกแล้วบอกว่าเดี๋ยวฝนจะมาอีกแล้ว
โอ้โหน้ำเก่ายังไม่จางหาย

ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเขามีประกาศเตือนฉบับที่สองฮะเมื่อช่วงสักประมาณตีห้าครึ่งนะฮะ
เขาบอกว่ายอมความกดอากาศต่ำเนี่ยกำลังแรงที่ปกคลุมตอนบนของฟิลิปปินส์ก็เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง
แล้วคาดว่าจะทวีความแรงขึ้นและเคลื่อนที่เข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนาม
คือถ้ามันขึ้นเวียดนามเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องติดตาม
เพราะมันจะมีผลมายังประเทศไทยก็คือ
จะทำให้ในวันพรุ่งนี้มรืนนี้ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคมทางอีสาน
ภาคตะวันออกภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑล
จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเขาเตือนเก้าจังหวัดเลยนะครับ
ดังต่อไปนี้มีจังหวัดชายภูมิขอนแก่นกาลสิน
มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธร
อำนาจเจริญบุรีรำสุรินศรีสะเกดและอุบลราชธานี

เขาบอกให้ระวังฝนตกหนักและน้ำท่วมในระยะนี้
บางจังหวัดยังท่วมอยู่และท่วมหนักมากด้วย
อย่าง อุบลราชธานีตรงนี้ก็ต้องรับมือกันด้วย
เตรียมการกันให้ดีนะครับแล้วตอนนี้ ทีมข่าวของเราเนี่ย
รายงานความคืบหน้าที่นั่นด้วยเพราะเป็นจังหวัดที่ได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะ
ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับเรื่องของคนกรุงเทพต้องรู้กันบ้าง
ปฏิบัติตัวอย่างไรเรื่องของการทิ้งขยะ
ถามว่าทำไมต้องมาพูดถึงเพราะว่าขยะชิ้นใหญ่มันเป็นปัญหา
มันไปอุดตามช่องต่างที่จะทำการระบายน้ำเนี่ยคุณเชื่อไหม
มันอาจจะเป็นจากโครงการเก่าที่มันยังไม่ได้ทำการรื้อออกมา
แต่ไอ้ที่เคยเห็นอะอันนี้คุณเห็นเนี่ยไอ้อย่าง เงี้ยดูโลก เนี่ย ค่ะ เออ เฮ้ย
อะไรนะ โต๊ะ ใหญ่ๆที่คล้ายๆเป็นแคร่ ไปอยู่ในช่องที่เป็น ท่อ นี่มัน คือ อ๋อ ขยะเหรอ
ท่อใหญ่ระบายน้ำเป็นไป ได้ยังไง เพราะฉะนั้นนะครับ เออ ค่ะ
ตรงนี้เขาเตรียมที่จะแก้ไขครับถ้าหากมีการทิ้งทิ้งพวกขยะชิ้นใหญ่
เดี๋ยวผมสมมุติให้ฟังง่ายไอ้ฟูกที่นอน

เกิดมันไปอุดตันอันนี้ถือว่ามีความผิด
เพราะว่าล่าสุดนะครับเขาพูดถึงเรื่องของการกระทำผิด
พระราชบัญญัติรักษาความสะอาดก็คือการทิ้งขยะชิ้นใหญ่
นอกจุดที่กำหนดโดนปรับสองพันนะ
อันนี้เดี๋ยวเขาจะมาใช้อย่างจริงจังเพื่อแก้ไขเรื่องของการอุดตัน
มันจะทำให้เกิดน้ำท่วมไงล่ะครับ
แล้วถามว่าโดนหนักขนาดไหนอะ
เขาบอกว่าโทษหนักนะปรับสูงถึงหนึ่งหมื่นบาทเลยนะ

แล้วถามว่า ขยะชิ้นใหญ่มีอยู่ที่บ้านฉัน
ก็ฉันอยู่ในกรุงเทพจะไปทิ้งยังไง

นัดอะไรนัดเก็บขยะชิ้นใหญ่ในทุกวันเสาร์และอาทิตย์ครับ

ในนั้นเขาจะบอกหมดแล้วฮะว่าวันนี้เดี๋ยวจุดไหนเขาจะไปรับที่ไหน

เพราะฉะนั้นวันหยุดสุดสัปดาห์คุณเตรียมตัวให้ดี

จะทิ้งอะไรก็รอดูในเว็บไซต์ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหน
จะได้เอาไปทิ้งให้ถูกที่ครับ
ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมน้ำอุดตันด้วยนะคะ

มันไหลล้นคันคลองชลประธาน

มันไหลลงสู่ถนนสายเอเชียแล้ว
ไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกันค่ะ

นี่คือภาพแบบแนวระนาบ

แล้วก็จะเห็นว่าน้ำมันไหลทะลักล้น

จุดที่คันคลองขลาดนี้นะคะอยู่ในพื้นที่
หมู่สามตะบนชีน้ำร้ายอำเภออินบุรี
จังหวัดสิงห์บุรีริมคันคลองมหาราช

ก็คือเหนือประตูระบายน้ำบางโฉมศรี

น้ำเนี่ยกัดซ้อแล้วก็ดูท่าทีว่า
จะขยายจุดที่มันชำรุด

แม่น้ำเจ้าพระยาไหลเข้ามาคลองมหาราช

น้ำมันจะมุ่งหน้าไปท่วมพื้น

คลองชลประธานมหาราชไปจนถึง

แล้วก็ลอดถนนข้ามไปยังทุ่ง
เมืองสิงห์บุรีรวมไปถึงทุ่งบางขาม

ดังนั้นใครที่อยู่แถบนั้นเตรียมการรับมือเนาะ

พื้นที่การเกษตรก็เสียหายนะคะ
ดังนั้นเนาะก็เตรียมรับมือกันให้ดีสำ

ตำบลทองเอนที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ

แล้วก็เนื่องจากน้ำมันท่วมนาน

ทางหน่วยงานก็มีการดำเนินการต่อนะคะ
ก็คือกรมชลประทานเขาก็นำเครื่องจักร
หนักในพื้นที่เนี่ยลงมาตอกเสาเข็ม
เพื่อที่จะหย่อนบิ๊กแก๊กกั้นคันคลอง
เพื่อที่จะอุดจุดน้ำรั่วอย่างรวดเร็ว

ท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่มาดูเองนะ
เขาก็รายงานสถานการณ์สั้นนะคะแล้วก็บอกว่าล่าสุดนี้บางโฉมศรีไม่ได้เปิด
แตกไปแล้วประมาณช่วงประมาณตีสองตีสามเขาว่างั้นนะ
ครับก็เห็นเป็นความเสียหายแบบนี้ก็น่าเป็นห่วงคนอยู่แถวนั้นนะคะ
ยังไงก็ตามติดตามสถานการณ์จากหน่วยงานอย่างใกล้ชิด
ว่าเขาจะมีแนวทางในการป้องกันแล้วก็เยียวยาอย่างไรกันบ้าง
ส่วนกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะก็ระวังน้ำหนุนสูงด้วย
ทางกรุงเทพมหานครแจ้งมาว่าประมาณวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม
น้ำจะหนุนสูงใครที่อยู่ริมคลองหรือบนที่รุ่มต่ำก็เก็บข้าวของไว้ก่อน
จดลงไปในปฏิทินอีกแล้วจะมีน้ำท่วมวันไหนบ้าง

แต่ว่าเรื่องน้ำท่วมไปแล้ววันนี้หยุดยาวแต่เราไม่ได้หยุดเนาะ
ฟรีครับ เอามาดูมีเส้นทางไหนบ้างคุณผู้ชมจดไว้เลยนะฮะที่จะมีเปิดให้บริการฟรีเนี่ยก็คือหนึ่งครับทางพิเศษเฉลิมมหานครจำนวน

หรือวันนี้นั่นเองเขาเปิดตั้งแต่ตีหนึ่งแล้ว
ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะฮะยี่สิบสี่นาฬิกาจำนวนหนึ่งวันครับ
ซึ่งเป็นวันหยุดราชการประจำปี
ตามประกาศสำนักงานนายกรัฐมนตรีนะครับ
หรือว่าถ้าใครจะติดตามข้อมูลนะฮะ
หรือโทร เอ็กซ์ Call Center หนึ่งห้าสี่สาม ก็ได้ครับ

ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะด่วนที่ออกไปข้างนอกไปต่างจังหวัดนะคะ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็ถือว่าสำคัญ
เรื่องของเงินมันสำคัญอยู่แล้ว
แต่ถ้าเงินมันเป็นเงินปลอมขึ้นมาแล้วก็โอ้โห

เขาบอกว่าแบงค์ปลอมเงินปลอมเนี่ยระบาดอีกแล้วครับ
งั้นต้องไปเช็คหน่อยว่ามันเป็นข่าวจริงหรือเปล่า
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันไปนะครับ
คือมีการแชร์ข่าวเกี่ยวกับประเด็นของการรวบตัวนักศึกษา
ที่ทำธนบัตรปลอมขายให้กับกลุ่มยาเสพติด
เรื่องนี้ข่าวนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงแล้วว่า
ข่าวนี้มันเป็นข่าวเก่า
ฟังให้ดีนะไม่เหมือนกันนะข่าวเก่าข่าวปลอมนะ
นี่มันเป็นข่าวเก่าตั้งแต่เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนู่น
เรื่องเรื่องมันถูกเอามาแชร์อีกรอบไง

บอกว่าได้รับธนบัตรปลอมทั้งหมดมาแล้วจากกรณีนี้
รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับ ควบคุมตัว
ผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางได้ครบแล้ว

แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของแบงค์ปลอม

เพราะบางครั้งบางคำรับเร็วจ่ายเร็วนี่

วันสำคัญแบบนี้ก็ต้องบันทึกภาพประทับใจเอาไว้ค่ะ หนุ่มสาวคู่นี้เขาจัดงานแต่งงานมั่นขึ้นมาเขาก็หวังว่าจะได้ภาพสวยๆก็เลยจ้างช่างภาพมืออาชีพแต่ปรากฏว่าภาพที่ได้เนี่ยไม่ตรงปกเลยค่ะ อืม ดูภาพแบบนี้คุณ ดูค่ะนี่คือภาพจากช่างภาพนะ ถ่ายเป็นลักษณะเหมือนแคนดิดแอบถ่าย มีแบบ ชัด ชัดหลังหน้าเบลอถูก ไหมเป็นเหมือนภาพแอบส่องแอบถ่าย อืมอือฮึ โอ้โฮ อา
คือเจ้าสาวเจ้าบ่าวบอกมันไม่น่าจะใช่ภาพที่สวยงามอะไม่น่าจะใช่ภาพที่ต้องการ แต่เขาก็มีการคอมเมนต์กันไปเยอะ
พอเรื่องนี้มันถูกโพสต์ออกมาเนี่ยบางฝั่งก็บอกเอาคุณจ้างช่างภาพแบบไหนให้เป็นช่างภาพแคนดิตหรือเปล่า
คุณชิสาบอกหรือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยตั้งใจให้มันสวยแต่ช่างภาพเขาถ่ายไม่สวยเอง
อ่าก็หลากหลายความคิดเห็นที่ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาโพสต์ภาพนี้ใน เฟซบุ๊ค ของเขา
เพื่อระบายความอัดอั้นตันใจว่าโอ้โหได้ภาพมาแบบอย่างที่ไม่ต้องการเลย อ่า
เพื่อให้เรื่องนี้มันเคลียร์ตกลงว่ามันติดปัญหาตรงไหนเราอยากจะรู้เหมือนกัน
ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับว่าที่เจ้าบ่าวนะคะคือคุณภูมิประดิษฐ์อายุ ยี่สิบสอง ปีฝ่ายชายนะคะ
คนหนึ่งก็คือนางสาวกันทริกาอายุยี่สิบห้าปีว่าที่เจ้าสาวนี่แหละ ครับ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าช่วงกลางเดือนกันยายนเนี่ยก็ได้โพสต์หาช่างภาพในเพจเฟซบุ๊ก
จากนั้นก็มีทีมงานช่างภาพคนนี้แหละที่จ้างมานี่แหละ
ทักเข้ามาแล้วก็แนบรูปผลงานมาโฆษณาเลยเนี่ยค่ะบอกว่าสนใจจ้างได้นะ
ถ้าหากว่าถ่ายภาพครึ่งวันเนี่ยคิดเวลาสี่ชั่วโมงราคาค่าบริการ สามพันห้าร้อย บาท
เห็นว่าอะราคาดีถ่ายภาพสวยก็เลยตกลงจ้างแต่ก็คือต่อรองราคากันอยู่เหมือนกัน
เหลือสามพันได้ไหมขอมัดจำห้าร้อยบาทอันนี้คือข้อมูลหลักฐานที่พูดคุยกัน
จนกระทั่งวันงานมั่นมาถึงนะคะก็ได้นัดแนะให้ช่างภาพมา
บอกแปดโมงเช้ามานะพี่มาเริ่มเก็บภาพได้เลย ปรากฏว่ามาค่ะ อืม
แต่ว่าทีมช่างภาพมากันสองคนผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง
แต่การแต่งกายเนี่ยมันแหม่ผิดใจผิดใจจริง ใส่เสื้อยืดสีดำใส่กางเกงขาสั้นมา ยังไง อ๋อ
ทางญาติเขาบอกว่าแต่อย่างนี้มันไม่ถูกการรัฐเทศะ
นั่นน่ะสิผู้ใหญ่ก็เยอะด้วยทางญาติก็เลยนำเสื้อดำกางเกงขายาวมาให้เปลี่ยน
อะจากนั้นช่างภาพก็ถ่ายรูปขบวนขันหมากนะถ่ายไปสักประมาณสักสิบนาทีอะ

แต่หายไปเกือบชั่วโมงค่ะคุณชนะคุณจูด้งมาถึงงานอีกทีเกือบเกือบเก้าโมงเช้า
ซึ่งเลิกเขาก็คือเก้าโมง เอาก็เป๊ะ
มันก็เป๊ะก็จริงแต่ช่างภาพควรจะเก็บภาพไว้ล่วงหน้า
แบบดูแต่เนิ่นหรือเปล่า พูดง่ายคือเป๊ะเกินไป
มาตรงเวลาเป๊ะเลยเนาะ
อะแล้วไม่แค่นั้นกลับออกจากงานไปเนี่ย
ยังไม่ถึงสิบเอ็ดโมงเลยทั้งที่ตกลงกันไว้สี่ชั่วโมงนะคะ
แปลว่าอะไรฮะขาดทุนไปแล้วคนจ้างขาดทุนแล้วนะ
อ่า ทีนี้วันรุ่งขึ้นค่ะวันรุ่งขึ้นนะคะเขาทักหาช่างภาพ
บอกว่าอยากจะขอดูภาพก่อนอะส่งภาพให้ดูหน่อยได้ไหม
ช่างภาพก็ส่งให้ดูเนี่ยค่ะตามแชทได้เลย
เธอเห็นแล้วตกใจค่ะเพราะว่าภาพที่ได้มา
มันไม่ตรงกับสิ่งที่ตกลงกันไว้ เออ
มันมีภาพที่เหมือนกับหลบมุมบ้าง ภาพที่เห็นแค่ครึ่งหน้าก็มี
อะเพื่อความชัดเจนงั้นดูภาพนั้นไหม
ภาพที่ผลงานออกมาดูนี่เป็นยังไงบ้าง
ที่บอกว่าโดนบังโดนอะไรพวกนี้
เอออยากเห็น นะดูกันหน่อยเดี๋ยวทีมงานเขาเอาขึ้นมาให้ดู
แล้วเนี่ยเขาอ้างว่ายังไงบ้างคุณชิสา
เขาบอกว่าเขาได้โทรไปคุยกับช่างภาพเนาะ
ช่างภาพอ้างว่าภาพที่ได้มานั้นน่ะ อืม
คือมันเป็นภาพที่ถ่ายเพราะว่ามีคนบังเขาอะ
เขาก็พยายามที่จะบอกแล้วว่าขอทางหน่อย
ผมจะถ่ายภาพก็ไม่มีใครหลบให้
นะคะนี่คือคำอธิบายของช่างภาพนะ
แต่ทีนี้เนี่ยผู้ว่าจ้างว่าที่เป่าเสานี่นะคะ
ก็โทรไปหาอีกแต่ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้อีกเลย
ไปฟังเสียงของว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันหน่อยค่ะ
๕๓๖รูป
คือฝ่ายที่เขาลั่นชัตเตอร์ทั้งหมดในงานสามร้อย

คือรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้

คืออาจจะต่างมุมกันประมาณเกือบเกือบร้อยมุมได้อะ
ถ่ายก็ไปห้าร้อยกว่ารูปแต่มันใช้ได้เท่าไหร่
เพื่อความเป็นธรรมนะคะต้องไปพูดคุยกับช่างภาพที่เธอจ้างด้วย
ก็คือนายปามอายุยี่สิบเอ็ดปีคนนี้แหละค่ะ

เขาก็พูดคุยชี้แจงกับนักข่าว
บอกเรื่องที่เกิดขึ้นผมเองก็รู้สึกแย่เหมือนกัน
ซึ่งในวันที่จัดงานเนี่ยเขาก็เดินทางมาถึงก่อนเวลานะ
แล้วก็เริ่มถ่ายภาพตั้งแต่ที่บ้านของวัดที่เจ้าบ่าว
ซึ่งจุดนั้นเขาก็บอกว่ามันเป็นห้องแถวอะ
แต่เขาก็บอกเหมือนกันว่าเรื่องของการถ่ายภาพมันมีข้อจำกัด

เขาบอกว่าจะไปถ่ายภาพที่บ้านของว่าที่เจ้าสาวบ้าง

ได้ภาพออกมาในลักษณะแนวแคนดิต

เขาถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าไปถ่ายภาพว่าที่เจ้าสาวในห้องด้วย

พอถ่ายภาพเสร็จเขาก็บอกว่าอะงั้นก็รีบออกไปออกจากงาน
แล้วก็ได้ส่งภาพให้ว่าที่เจ้าบ่าวดู
แล้วบอกว่าเดี๋ยวอีกเจ็ดวันจะส่งภาพให้
แต่คือระหว่างนั้นนะคะฝ่ายว่าที่เจ้าสาวขอภาพไฟล์ดิบไปทั้งหมดเลยก็เลย ส่งให้โดยที่ยังไม่ได้มีการแต่งภาพ ภาพไฟล์ดิบมันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยสวยมากนักนัก ส่วนใหญ่แล้วแต่งภาพ อ๋อ นี่ไง เออ
ถ่ายภาพแบบนี้ช่างภาพเขาต้องแต่งให้สวยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง

ยังไงไปฟังเสียงช่างภาพกันหน่อยค่ะ
จะถ่ายครับมองกล้องหลักเป็นพิเศษนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ พูดทางงานเขาดัน ไม่หลบให้ผม แล้วทีนี้ผมก็เลยได้มุมแคนดิด อืม ช่างภาพอิสระเขาก็บอกด้วยนะว่า

โจมตีวิพากษ์วิจารณ์เขาเยอะเลยค่ะ
เขาเองก็ยืนยันว่าทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะ
ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดในสถานการณ์ที่มีข้อจำกัด
ทั้งเรื่องสถานที่ไม่สะดวกรวมถึงบุคคลที่
อาจจะไม่ให้ความร่วมมือหรือไม่อำนวยความสะดวกด้วย

มุมของช่างภาพแล้วก็มุมของคนว่าจ้างนะคะ

ถ้าเขาแต่งอีกก็มันจะยังไงนะใช่ไหมคะเออค่ะ

จะพูดยังไงไปต่อกันเลยละกัน

ทั้งสองท่านเนี่ยตอนเด็กเคยมี

คือผ้าที่เราชอบแบบกอดใช้แล้วก็ไม่ค่อยซัก

แล้ว ถ้าถามว่าอะไรเน่านะมีแต่ตัวผมที่เน่าอย่างเดียว

เออมันนานมากแล้วนะ นานมากแต่ว่าทุกวันนี้มีไหมฮะ
ไม่มีแล้ว ไม่เก็บแล้วแต่น้องคนนี้ไปดูหน่อยครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีผ้าเน่าแล้วก็โอ้โหใช้มานานมาก
วันหนึ่งคุณแม่เขาเอาผ้าเน่าไปตากอยู่ที่หลังรถครับ

คุณแม่เนี่ยต้องติดประกาศตามหาแบบนี้ครับ

อันนี้คือประกาศที่คุณแม่เขาติดนะฮะ
อยู่ที่บริเวณหน้าบริษัทไวทันซัพพอร์ต
อยู่ที่ริมถนนสมโพธิเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีครับที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง
เป็นประกาศตามหาผ้าห่มสีแดงลายดอกไม้
มาดูหน่อยว่ารักษณะเป็นยังไงเผื่อคุณผู้ชม
อยู่เชียงใหม่แล้วเห็นขนาดเนี่ยประมาณ แปดสิบคูณแปดสิบ เซนติเมตรครับ
อีกด้านเนี่ยเป็นลายตุ๊กตาหมียืนอยู่บนหลังเต่านะถ้าใครเห็นเนี่ย
ซึ่งคุณแม่เขาไปตากอยู่บริเวณรู้สึกว่าจะเป็นสปอยเลอร์นะฮะ
ซึ่งก็จอดอยู่บริเวณถนนหน้าบริษัท
เมื่อช่วงสายวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานั่นแหละครับ
พร้อมระบุเบอร์โทรศัพท์เพื่อแจ้งเบาะแสด้วยนะครับ
ถ้าใครเจอเนี่ยแล้วที่สำคัญครับ
คุณแม่เขาเปิดเผยด้วยนะถึงที่มาของผ้าผืนนี้เนี่ย
คือผ้าผืนนี้เนี่ยคุณอาเขาเนี่ยฮะ
ได้มอบให้กับลูกสาวในวันเกิดเป็นของขวัญครับ
ซึ่งลูกสาวเนี่ยใช้มานานมากเลยนะ
ใช้มาจนถึงทุกวันนี้อายุ ยี่สิบสอง ปี ครับ
โอ้โหตอนนี้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้วแต่ก็ยังใช้อยู่ครับ
แล้วก็ลูกสาวเนี่ยห่วงมากแล้วคือเวลาจะไปไหนเนี่ย
ก็เอาผ้าผืนนี้ไปด้วยตลอดเรียกได้ว่าติด
แล้วก็ผูกพันมากเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
คือแม่เนี่ยเอาผ้าห่มไปซักแล้วก็ไปพาดไว้ตรงที่ผมบอกนะ
อยู่ตรงท้ายรถคือผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นมัน
พายุเข้าฝนตกหรือเปล่านะคือลมมันแรงอะ
ก็เลยพัดแล้วก็ปลิวหายไปครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณแม่กันสักนิดนึงครับ
เพราะว่าของชิ้นนี้มันเป็นของที่เขาผูกพันมาก
มีความหวังว่าถ้าเกิดว่า พี่ พี่น้องๆหรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ เก็บได้ขอคืนแหม่มนะคะ
อย่างตอนนี้มันเป็นกำลังใจเลยเพราะว่าน้องกำลังเรียนอยู่
ถ้าเขามีผ้าห่มผืนนี้กลับมา มันน่าจะทำให้สร้างกำลังใจหลาย ๆ อย่างให้เขาอะค่ะ โอ้

แต่ว่าคุณแม่เขาบอกนะเขามีเบาะแสด้วยนะ
คือวันนั้นเนี่ยเขาพบเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
เดินผ่านหน้าบริษัทครับคุณชนะ

แต่คุณแม่ไม่ได้ตามแต่คุณแม่เนี่ยก็ไปตามหานะ
แต่ชายคนนั้นไม่เจอแล้วครับไม่รู้ไปไหน
ก็เลยฝากหน่อยว่าใครพบเห็นหรือเก็บได้
เอามาคืนหน่อยนะครับหรือว่าจะให้คุณแม่ไปรับก็ได้นะ

ขอเพียงแค่ผ้าห่มผืนนี้คืนมาให้ลูกหน่อยนะครับ
และที่สำคัญขอให้เป็นข่าวทุกช่องด้วย
ก็คือห่วงมากรักมากก็ของรักของห่วงอะ

เปลี่ยนอารมณ์มาหาอะไรอร่อยทานบ้างดีกว่า
ใครสายเนื้อใครชอบทานเนื้อ

สบัดรอบกรุง แค่เห็นกันแล้วก็ต้องรู้

แค่ชื่อร้านก็บอกแล้วไง รสดีเด็ดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่โด่งดังมากว่าห้าสิบปีแล้วนะคุณผู้ชมนะ เขามีหลายสาขานะครับและสาขาที่คนมักนิยมไปทานเนี่ยก็แถวสาขาสามย่านสาขาประตูน้ำ อ่า ค่ะ
เขาบอกว่าจะมีความพิเศษกว่าสาขาอื่นแต่ไม่ได้แบบว่าสาขาอื่นไม่อร่อยนะก็อร่อยเหมือน

เหล่านี้ที่ผมเล่าไปก็คือนอกจากจะมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรเด็ด
เป็นเมนูสามัญประจำร้านแล้ว
ยังมีเมนูปิ้งย่างและหม้อไฟ
ควบคู่ไปด้วย และที่สำคัญยังมีบริการเนื้อวัวชนิดพิเศษ ว้าว
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเฟอร์ไลน์

อ่าหรือว่าเนื้อปลาเลอฮอง
เฮ้ยไม่ รู้จักเหมือนกันเนื้อ นี้เป็นไง เฮ้ยอันนี้อันนี้ชื่อแปลกนะ
เออแล้วก็มีเนื้อใต้ซี่โครง
มันน่าจะเป็นส่วนที่แบบว่ามีน้อยแต่อร่อยมาก
หรือเปล่าคุณผู้ชมแต่ละเมนูได้ยินแล้วเนี่ยน้ำลายไหลแล้วล่ะ
หากใครอยากไปลิ้มลองไปลองความอร่อยกับร้านนี้ร้านรสดีเด็ดสาขาสามย่านผมบอกแบบนี้
สามย่านเนี่ยเปิดนะวันจันทร์ถึงวันเสาร์สิบโมงจนถึงยี่สิบสองนาฬิกาก็คือสี่ทุ่ม

ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเปิด สิบโมงจนถึง สองทุ่มเท่านั้นเอง ส่วนสาขาประตูน้ำร้านเปิดทุกวันสี่ สิบโมงจนถึงสี่ทุ่ม ค่ะ ค่ะอา

ไว้เลย เดี๋ยว ถ่ายถ่ายเลยนะแล้วไปซูมกันเอาเองนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะใครสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น
ถึงกันลุกไปดูเลย แล้ว เดี๋ยวดิฉันส่งข้อมูลให้แหมสายตาก็ไม่ดีเนี่ย

ก็ข้อมูลมันเยอะหลายสาขา
มันขัดใจมันเล็กนิดเดียวใหญ่กว่านี้ไม่ได้

จากเรื่องเนื้อแล้วพาไปดูเรื่องนี้หน่อย

ถ้าจะใช้แฟนทำอะไรเนี่ยต้องพูดให้ดีนะครับไม่งั้นจะเจอแบบนี้เอ้าแบบไหนติดตามในช่วง

ตัดให้ดีๆก็เป็นยังเว้ยแม่งตัดร้านนี้ของ

คุณจูด้งได้ยินหรือเปล่า
ขอฟังอีกทีได้ไหม ฟังฟังขอฟังได้ไหมขอฟังได้ไหมเอาแบบดังๆเลยนะ ฟังอีกทีครับ

ไม่ได้มีใครจุดประทัดฝ่ามือเมียนี่แหละค่ะ
เออ โอ้โห เปี้ย

อันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์นี่คือเสียงจริงนะเหตุการณ์จริง

เขาใช้ให้แฟนตัดผมแหละครับแต่เขาก็คงจะบ่นบ่นแฟน
แต่คุณชิสาฟังออกไหมมันเป็นสำเนียงเลยอะ

ฟังยากเนอะถ้าเป็นคนอีสานก็ยังฟังกันไม่ไม่ค่อยจะ
แต่ละพื้นที่ก็สำเนียงต่างกันไป
รู้หรอกเรื่องเลยมีคนเคยมาถามผมเหมือนกัน

บอกว่าเออหน้าตาอย่างนี้ใช่คนเลยหรือเปล่า

บอกว่าผมไม่ใช่คนเลยครับผมคนพิศนุโลก
เขาก็บอกว่าอ๋อไม่น่าล่ะหน้าไม่เหมือนคนเลย
ขอบคุณคุณชีสาครับ
เหมือนคนแล้วเหมือนอะไรแต่จะคิด
แต่ว่าพูดถึงเรื่องใช้แฟนเนี่ยไม่ได้เลยนะ

น้ำอยู่สามสามเก้าจะถึงแล้วเตงหยิบน้ำให้หน่อย
นึกใจมาหยิบเองแล้วอุ้ย อุ้ยตายแล้ว
แฟนดูอยู่ด้วยวันนี้มันหยุด ด่าผ่านรายการไปเลย เขา

หยิบเองบ้างบางทีใช้เป็นลูกเลยไม่ใช่ลูกนะ
ไม่ใช่ลูกอะยิ่งกว่าลูกอีกเออ
เป็นสามีนี่แหละคงต้องพี่นอกพี่เทา
อาการดูหนักของเขาเองนะ
แต่ไปดูเรื่องนี้อุ้ยผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใช้เสียงสองแล้วจะดูน่ารัก

เขาบอกว่าคนสวยจะเสียงเล็กเว้ย เออคือ

ใช้เสียงเล็กแล้วจะดูน่ารัก
เสียงเล็กแล้วจะดูน่ารักสาวเหล่านี้ก็เลยทำเสียง
สวัสดีทุกคนเป็นยังไงบ้างสวยหรือเปล่าเนี่ย

อ้าวก็ดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น

เป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กดูหน้าธนุถนอมบอบบาง
แล้วทุกคนต่างพูดเสียงเล็กเหมือนกันหมดเลย

แคปชั่นที่เขาเขียนไว้อะ เออ
นึกว่ากรงนกแก้ว ใช่มันเหมือนนกนกกระจิกนกกระ
อะไรครับคุณจูด้งครับ แต่ว่าแฟนผมอะเวลาเขาจะ

จะทำเสียงแบบนี้นะ ใช่คือ คุณจะเมาส์แฟนข้ามจอยกันแล้วเหรอคะ
ตัวเองเขาอยากกินชาบู

ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องยอมเขาแล้วแหละ
หลงอะใครทำ เสียงเล็กอย่าแบบนี้ผมหลงนะผมหวั่นไหวจริง นะ

แล้วครับ บ้านก็จะแตกซะก่อน
อะไรนะ ชื่อยากจังเลย

ใช่แต่ว่าช่วงหน้านี้เลยจะพาไปที่สะแก้ว
พร้อมกับทำพวงหลีดแบบนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้ไหน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาช่วงนี้พาไปสระแก้วหน่อยครับ
ไปทำดอกไม้จันทร์จะเป็นอย่างไรบ้าง

สวัสดีครับคุณผู้ชม
ถ้าพูดถึงอำเภอคลองหาดจังหวัดสาแก้วของดีทีเด็ด

ที่เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของเหล่าสาธุชน
เพราะที่นี่มีสารพัดเทพที่คนไทยนับถือ
ไม่ว่าจะเป็นพระพิคเนธท้าเวสุวรรณ
พระราหูเทพทันใจพระใหญ่พระศรีวลีและแม่ย่าซอม

อำเภอคลองหาดยังมีของดีของฝากที่ขึ้นชื่อ
และราคาไม่แพงอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ
คือคือสิ่งนี้ครับพวงหลีดดอกไม้จันทร์นั่นเองครับ
นี่ครับคุณผู้ชมนี่คือผลิตภัณฑ์ของเทศบาลตำบลคลองหาด
เป็นไงฮะสวยไหมครับนี่มีหลากหลายมากเลย
อ้าวแม่นุชแนะนำหน่อยฮะนี่คือกลุ่มอะไรฮะ
กลุ่มทำดอกไม้ตามตำบลคลองหาดค่ะ คุณแม่นุชครับ
แต่ละแบบเนี่ยที่แขวนอยู่เนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ เอ่อราคาหกร้อยบาทค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมผมเห็นอันนึงอะผมยกให้ดู
เห็นเยอะๆแบบนี้อันนี้ทำนานไหมฮะ ประมาณวันค่ะ
หนึ่งวัน เห็นแบบนี้อยากทำแล้วฮะแม่นุช ค่ะ ค่ะ
ไปสอนผมหน่อยได้ไหม จัดไปครับคุณผู้ชมไปเลยครับ ได้สิคะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์พร้อมแล้ว ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับแม่นุช เราก็จะมีกลีบอัดนะคะ
มีไม้ มีกาว มีด้าย นี่ ด้ายที่ใช้สองสีอะฮะ
ใช้ได้ค่ะเราจะใช้สีไหนก็ได้ ก็คือวันนี้
ค่ะแล้วก็มีบล็อก เราไว้จะ ใช่ค่ะ อ๋อเป็นบล็อกเอาไว้เอาไว้ขึ้นรูป
เริ่มแรกคุณผู้ชมแม่นุชทำยังไงฮะเริ่ม แรกเลย อะมา

จิ้มกาวใส่กีบ

บิดให้มันเป็นเหมือนข้างในเกษรกุหลาบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เอาเชือกมัด อ่าเอาด้ายมัด แล้วก็เราก็

หมดต้องอย่างนี้ค่ะ อ่า

อ่าใส่ไปเลยกลีบแรก
มันจะมีล็อกขอบที่เขางอ ไว้ อืม

กีบที่สามเราก็มาใส่ที่มันห่างไว้กดลงไปแล้วเอามือโป้จิ้ม
เลย แล้วเราก็ดึงกลีบขึ้นมาให้มันเสมอกันนะคะ
นั่นแหละอันนี้เราก็เอาเกสรเราใส่ลงไป
แล้วก็ดึง ดึงมาค่ะให้มันเข้าพอดี

กว่าจะได้สักหนึ่งดอกครับคุณผู้ชม
ครับโอ้โห นานเหมือน กันเนาะอ่านี่คือวิธีขึ้นพู่ครับ นาน อยู่ค่ะ
รีด ยืบ ใส่ตรงกลางนะคร แล้วเราก็เอาดอกเรามา
ตรงกลางแล้วเราก็ห่อเหมือนเราห่อดอกไม้ค่ะ
แล้วก็ห่อปิดประกบก็ครบ

ถ้าเราจะทำเป็นพู่นะเราก็ต้องมาเสียบแบบนี้ ครับอ่า
เราก็จะเอาโบทใส่นี่ อ๋อ

และวันนี้ผมจูด้งและสะบัดทั่วไทยต้องลากันไปก่อนแล้ว
ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนอีกต้องติดตามนะครับ
วันนี้สวัสดีครับ ค่ะสวัสดีค่ะ

ครับทำง่ายแถมสวยด้วยนะครับ

คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
ผู้หญิงคนหนึ่งทำไมต้องลงทุนมากขนาดนี้
ถึงขั้นต้องแบกแบกผู้ชายไปเลย
ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชายทั้งหลายจะหาเมียให้ได้
ผมบอกเลยต้องเมียแบบนี้อภิชาติตะเมียของจริง
โอ้โห หัวเมากลับบ้านไม่ไหว
เมียจัดให้เลยครับ
ตัว ไม่ได้ด่าหมู่เด้อด่าผัว โอ้

มีคำพูดทิ้งท้ายลำบากนัก
คบเพื่อนมีแต่เพื่อนที่ไม่ดี

ไปพูดไปแบกผัวไปด้วย

โอ้โหก็ไม่ยอมกลับบ้าน

ค่ะเดี๋ยวจะไปสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อน
นั่นยังไงแล้วสุดท้ายเมา
กลับบ้านไม่ได้ให้เมียมาลากกลับบ้าน
ไม่ใช่แค่ลากอะอุ้มเลยหามเลยอะ
คุณมีเมียดีนะผมแนะนำว่าทุกท่านควรจะมีเมียแบบนี้
แล้วจะหายังไงได้อย่างนี้ก่อนคุณต้องเมาเมาก่อนเหรอคะ

โอ้โหผู้หญิงสมัยต้องแข็งแกร่งบึกบึน
แต่พอเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราสามคนที่นั่งเมาส์มอยคอมเมนต์กัน
คนในเน็ตนี่เขาคอมเมนต์กันเพียบเลย
ทั้งเมียและแม่ในเวลาเดียวกัน
หรือแข็งแรงมากแม่
ปาดมาได้เมียดีแท้ละ

ลงชิงแชมป์โอลิมปิกนี่ได้ที่หนึ่งเลยนะ

แต่อย่างว่าแหละเวลานั่งกันอยู่ในกลุ่มผู้ชายมันก็จะเมามันอย่างนี้แหละ
แล้วก็เมานู่นเมานี่ที่สำคัญก็ชอบเมาส์เมีย

เพื่อนก็บอกกลัวเมียมันเสียระบบ

เมียโผล่มาเฮ้ยกลัวเมียมันเสียระบบเหรอ

แล้วเคยโดนตบจนระบบพังไหม

นั้นแหละครับตายเลยตายเลยครับ
นี่กลัวระบบพังแกล้งตายเลยครับ
เมียก็เลยหิ้วเอากลับบ้านไปเลย
เออนะคะก็ต้องทำอะไรก็ได้อะ

กลัวเมียออกจากออกจากกลุ่มเราไปเลย

กลุ่มคนรักเมียกลัวเมีย

แล้วคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มก็คือคุณชนะ

ถ้าใครอยากได้ของรางวัลดีแบบนี้นี่เลย
แอดไลน์เข้ามาหน่อยที่ไลน์แอดไทยรัฐ

คุณชอบอากาศแบบไหนที่สุด

เดี๋ยวเราประกาศผลนู่นเลยศุกร์หน้านะครับ ครับ

ส่งกันเข้ามาไม่ว่าจะชอบอากาศร้อน
ชอบอากาศหนาวชอบหรือฤดูฝนเราก็ชอบคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ใช่ครับ
ลากันไปด้วยคลิปแมวกับหนูอยู่ร่วมกัน
ครับ รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้หมดเวลา
ลาลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี ครับ ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้า
เธอไม่ไหวมากอดได้เลยถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลยให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอเธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลยถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกัน
ให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ